คุณผู้ชมมาต่อกันที่จังหวัดราชบุรีกัน
แมลงปีกแข็งนับแสนแสนตัวเลย
บุกบ้านเรือนประชาชนเขาบอกเดือดร้อนมาก
เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยหน้าฝนที่ไรมาทุกปีเลย
มาเยี่ยมแบบนี้ต่อเนื่องกันยี่สิบปีมาแล้วนะคะ

ทุกปีเหมือนกันมาอีกแล้วค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าเวลากินข้าวเนี่ยเดือดร้อนมาก
ต้องกางมุ้งแล้วก็ไปกินกันในมุ้ง
แมลงตกลงไปในแกงในกับข้าวนี่กินไม่ได้แล้วนะ
กลิ่นมันใช่ไหมคะ กลิ่นเหม็นเลยนะคะ
เดือดร้อนจริงทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เป็นกองทัพแมลงปีกแข็งหรือว่าแมลงกระเบื้อง
นับแสนตัวที่บุกเข้าไปในบ้านของนางสาวเนธดาวสากร
อายุสี่สิบห้าปีที่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งบ้านเนิน
หมู่สองบ้านทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เนี่ยมากันขนาดนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านอย่างที่บอกไปหน้าฝนทีไรแมลงปีกแข็ง
แสนแสนตัวเนี่ยบินมาที่บ้านนี้ทุกปีเลยค่ะ
มาต่อเนื่องกัน ยี่สิบ ปีมาแล้ว
เดือดร้อนรำคาญอย่างมากแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วย
เวลากินข้าวต้องนำทั้งข้าวทั้งน้ำเข้าไปกินในมุ้งเพื่อหนีแมลง
วันไหนแมลงตกไปในข้าวกินไม่ได้เลยกับข้าวจะมีกลิ่นเหม็น
ถามว่ากลางคืนนอนยังไงก็ต้องนอนในมุ้งค่ะกางมุ้งนอน
แล้วก็เอาที่นอนทับชายมุ้งรอบไม่ให้แมลงเข้ามาได้
เสื้อผ้าก็แขวนเอาไว้ตัวแมลงก็ไปเกาะกันเต็มไปหมด

บางครั้งเนี่ยตัวแมลงมาเกาะตามตัวตามใบหน้าก็มีอาการคันแสบๆร้อนๆ
คือเดือดร้อนกันจริงค่ะตอนนี้
ที่ว่าไม่ให้มันลงมาไงพอกินเข้าไปเนี่ยลิ้นน่ะชาหมดเลย แบบ ตาลิ้นเออใช่มันพิษ โอ้ พิษมัน
ก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปแย่งไปอะไรมานะ

แต่พอเราเอายาฉีดมันจะพ่นแบบเหมือนฉี่
คนมาแล้วมันฉุนจมูกเนี่ยแสบหมดเลยแบบสำลักอะ
แล้วพอนอนทับเนี่ยตามผิวหนังเนี่ย
มันเป็นแบบผู้พองเลยแล้วมันก็ปวดแสบปวดคันอะ

คล้ายเหมือนมีเข็มเล็กฝังตามเนื้อเราเลยนะ
แล้วพอเวลานั้นมันจะเจ็บคันอะ
เนี่ยสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วยังทำให้ไม่สุขภาพไม่ดีอีกด้วยเนี่ย

เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนทุ่งหลวง

แต่พอผ่านไปข้ามคืนฝูงแมลงก็พากันมาอีก

ก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงแบบนี้ไปไม่มีหมดสิ้น
กวาดรวมกันใส่กระสอบไว้หลายกระสอบแล้วก็ยังไม่ยอมหมด
สุดท้ายไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ได้แต่ฉีดพ่นยาสารเคมีไปเรื่อย

ลูกชายเจ้าของบ้านนะคะลูกชายนางเนธนาวเนี่ยบอกว่า
กำลังจะเก็บเงินสร้างบ้านใหม่เดี๋ยวครั้งนี้จะสร้างเป็นบ้านปูนละ

แต่ถ้ายังมาอีกก็ถือว่าเป็นเรื่องซวยก็แล้วกันนะคะ
ดูสิมาแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ